มีกลุ่มศิลปินจิตอาสานะครับ
ได้ร่วมกันบันเลงบทเพลงพระราชนิพล
ขับกล่อมประชาชนที่มาถวายสักการะพระบรมศพ
พร้อมกับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณวิมลวันธรรมพักดีครับ
ของนักดนตรีหลากหลายรุ่น
ภายใต้ชื่อกลุ่มสนามหลวงแจ๊สล็อก
นำเอาบทเพลงพระราชนิพลในพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
มาขับกล่อมบันเลงผ่านเครื่องดนตรีห้าชิ้น
คโซโฟน คลาริเนต และแอคคอร์เดียน
ให้กับประชาชนที่เดินทางมาแสดงความอาลัย
และถวายสการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า

เช่นเพลงใกล้ลุ่งเพลงลมหนาว
เพลงยามเย็นเพลงชะตาชีวิต
และเพลงอาทิตย์อับแสง
ประชาชนที่เดินผ่านจุดคัดกรองท่าช้าง
มักจะคุ้นชินกับเสียงบันเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์

ที่ใช้พื้นที่บริเวณทางเข้าประตูมหาวิทยาลัยศิลปากร

ถนนหน้าพระลานเป็นเวทีขับกล่อม
หลายคนยืนฟังด้วยความคิดถึง
บางคนถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่
ที่ทรงโปรดและมีพระอัจฉริยภาพด้านดนตรี
ดีมากครับ ไฟเราะดีนะครับ
ชื่นใจเพราะว่าเพลงทุกเพลงที่กลั่น
มาจากบันเลงให้ประชาชนทำให้เรารู้สึกหายเหน็ดเหนื่อย
ในหลวงท่านก็ทรงโปรดเพลง ผมก็ชอบฮะ รู้สึกดีมาก
กว่าหนึ่งสัปดาห์แล้วที่กลุ่มนักดนตรีสนามหลวงแจ๊สล็อก
นัดรวมตัวมาบันเลงบทเพลงพระราชนิพลด้วยจิตอาสาที่บริเวณนี้ทุกวัน
ตั้งแต่เช้าจนตะวันอับแสงเพียงหวังให้ประชาชนได้คลายความโศกเศร้า
บรรเทาความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง และเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีแด่พ่อของแผ่นดิน
ขณะที่หนึ่งในสมาชิกกลุ่มสนามหลวงแจ๊สล็อกซึ่งเล่นเครื่องดนตรีคาลิเนตบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ทุกครั้งที่ได้บรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ต่างรู้สึกตื้นตันและภาคภูมิใจ
เพราะทุกบทเพลงมีความหมายที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตผู้คนและธรรมชาติ
จึงมักหยิบยกบทเพลงพระราชนิพนธ์มาบันเลงอยู่บ่อยครั้ง
ที่สำคัญเพลงพระราชนิพนธ์ในพระองค์เปรียบเสมือนเพลงครูสำหรับนักดนตรีทุกคน
เหน็ดเหนื่อยเพื่อประชาชนมากครับ ทุกคน ท่านทำเพื่อประเทศชาติมาก
ความรู้สึกก็เหมือนกับเปรียบเสมือนว่าเพลงของท่านเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเป็นเพลงครูอะครับ
แบบว่ามหัศจรรย์นะครับ
เพลงพระราชนิพนธ์ถูกบรรเลงด้วยเส้นเสียงดนตรี
สไตล์บลูแจ๊สของกลุ่มคนรักดนตรี

รำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ตราบชั่วนิดนิรันดร์